ข้าวใส่ไข่

ให้เยอะค่ะ รับรับคน มายัง
มาแล้ว รับคน แล้ว

วันศุกร์ วิ่งเลยค่ะ นี่ฉันลงไปนั่งตรงนี้บ้างดีไหม ไม่ไม่ฉันไปตรวจ

ก็ไม่รู้กลัวไม่สบายก็ไม่มีอะ คุณมิ้นไป อุ้ยขอบคุณค่ะ

สวัสดีค่ะแม่มดดำสวัสดีค่ะ

ให้ติดตามเส้นทางให้ดี
วันนี้มีอัปเดตด้วยเรื่องการปิดถนน
เอาง่ายว่าถนนถนนเนี่ย

สี่ พฤศจิกายน แล้วก็ปิดวันนี้ด้วย

ขั้นตอนวันนี้เนี่ยรายละเอียดต่างๆนี่นะ

อย่างที่บอกเลยว่าต้องมีการลงทะเบียนตามลิงก์

ตรงไหนเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเป็นการประชุมเอเป็ก
ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันว่าโอเคละ

มันก็เหมือนกับตอนล็อกดาวน์อะ

ต้องขอใบอนุญาต แสดงว่าควรหลีกเลี่ยง

ควรหลีกเลี่ยงค่ะ เขาให้หยุดเลยแหละเขาไม่ได้ให้หลีกเลี่ยง

ใช่ไงสมมุติร้านร้านเขาปิดเขาโอเคไหมแม่
ก็ทำอะไรไม่ได้สองวันหรือเปล่าที่ซีเรียสจริงกี่วันมิ้น

เพื่อเพิ่มอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ

เขาบอกเฮ้ย มันไม่อายใครเลยแหละศูนย์ประชุมแห่ง สวยมาก ยังไม่ได้ไปเลยมีใครไปมาแล้วบ้างยัง อ๋ออยากไป เสร็จแล้วสวยจริง ที่ไปงานหนังสือ แต่ไม่ได้มีวันที่มีการเอ่อจราจรนะไม่ได้

ทำใหม่แล้วแบบยิ่งใหญ่จริง คือมิ้นไปแค่ตอน
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยไม่ได้ไปใหม่เลยแต่มีแต่คนบอกสวย เพราะฉะนั้น
สองวันนี้เขาบอกไม่จำเป็น ก็ไม่ไม่ควรจะผ่านบริเวณ นั้น ก็ ย่าน นั้น
ไม่ควรใช้เส้นทางนั้นน่ะนะคะ เอาละอีกหนึ่งเรื่องคนร้ายบุกป้น
ทองเจ็ดสิบบาทกลางห้างดังเลย

อันแรกคุณปรินาขึ้นบอกว่าตอนนี้มีโจรปล้นร้านทองในห้างที่ราชบุรี
ทำไมตำรวจไม่ให้นักข่าวทำข่าวอันนี้คือสเตตัสคุณปรินา
สักพักนึงขึ้นมาอีกบอกว่าอ้าวสองชั่วโมงถัดมามีโจรบุกปล้นร้านทองที่
พื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วมาแบบอุกอาดมากคือพนักงานนี่อกสั่นขวัญแขวนกันไปหมด
ฟังจากที่เขาเล่านะคะก็คือว่าโจรใส่หมวกกันน็อกสีดำ
ดุ่มเข้ามาในห้างเลยพอไปถึงร้านทองปุ๊บ
ตะโกนขึ้นบอกว่ามาป้น แล้วยิงปืนปั้งเข้าไปในร้าน อืม
ทุกคนก็หมอบวิ่งเข้าหนีข้างหลังบ้างหมอบลงพื้นบ้าง
แล้วโจรก็เข้าไปเนี่ยทุบตู้กระจก
ตู้ทองแล้วก็กวาดสร้อยทองกวาดทองรูปภัณฑ์อะไรแบบนี้ค่ะ
วาดไปหมดเลยก่อนที่จะเดินแบบวิ่งหนีออกมาแหละ
แล้วจังหวะที่หนีออกมาหน้าห้างเนี่ย
เขาไม่ได้มามือเปล่ามือข้างหนึ่งถือปืน
แล้วลักษณะเหมือนมีแบบเวลาติดตั้งอยู่

หน้าตาเหมือนระเบิดเวลามากวางทิ้งไว้หน้าห้าง
ตำรวจก็ต้องดูไอ้เรื่องระเบิดนี้ก่อนแหละ ว่ามันใช่ไหม

สุดท้ายก็คือระเบิดปลอมนะคะ

นี่คือ รูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
เขาบอกว่าได้ทองไปรวมรวมแล้วเนี่ยเจ็ดสิบบาทนะคะอืม
นักงานทุกคนก็คือแตกตื่นตกใจกันไปหมดเลย

เก็ตสีดำรูปร่างใหญ่หมวกกันน็อกสีดำ
คือมองก็ไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเป็นคนรู้จัก
เชื่อว่าแค่เห็นจำได้ว่าคือใคร

เหตุการณ์ปล้นทองไม่เคยมีใครไม่โดนจับเลย
ต่าง ใช่เพราะฉะนั้น คือ ปั๊มเอาไว้อยู่ ใช่ครับ

ยังไงก็คือโดนจับจริง โดนจับแน่นอนอยู่แล้ว
แต่เนี่ย อันนี้ตั้งเก้าสิบห้าบาทไปขายทีเดียวแล้วก็จะหนีไปไหนได้เนอะ
เพราะทุกวันนี้กล้องวงจรปิดมันอยู่ทุกที่อยู่แล้วนะคะ
อันนี้เป็นห้างที่พระนครศรีอยุธยาไม่รู้เหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นห้างอะไรนะคะ

หนาแน่นทุกร้านแล้วยังไม่รอดเลยเห็นไหม

แต่ยุคนี้ขโมยคือการปล้นอะไรอย่างเยอะ

พี่มดรู้ป่ะเขาขโมยอะไรรู้ป่ะคะ ขโมยอะไรคะ

ลิฟต์แบบ ลิฟต์ อ๋อลิฟต์ ลิฟต์ขึ้นลงอะ
ลิฟต์ใหญ่สองอันขโมยลิฟต์

มีการสรุปแล้วเนี่ยแบบหลายอย่าง

โอ้โหมันเป็นช่วงทอดกระถิ่นทอดผ้าป่ากันนี่

หลวงพ่อน้ำตาตกเลย
โจรขโมยผ้าไตไปสี่สิบห้าผืน

ติดหนี้เกือบแสนเพราะอะไรฮะ

เขาบอกว่าไตหนึ่งก็สองพันเนอะ
ประมาณแบบแปดร้อยถึงสองพันแล้ว ไม่ไม่ถ้าเอาแบบแพง
ที่ที่วัดว่าสองพันบาทแล้วก็โดนไป
ทั้งหมดสี่สิบก็เกือบเก้าหมื่นเก้าหมื่นบาท

อย่างที่มิ้นพูดนะฮะแถวแถวเอ่อ

เขาก็ไปทอดกระถิ่นไปทอดผ้าป่ากันเนี่ยแหละ
เหมือนกันเขาบอกว่า สายไฟยังไม่เหลือ
สายไฟไม่เหลือเหล็กไม่เหลือ
แต่ที่ทึ่งก็คือลิฟต์ขนาดใหญ่ที่จุได้แปดคน

เหลือแค่มันเหลือแค่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
โครงปูนที่เป็นช่องเป็นรูอะแต่ลิฟต์คือขนไปแล้วจ้ะ หายไปแล้ว
ซึ่งอาคารก่อสร้างเนี่ยเขาบอกโอเคล่ะ

อาคารก่อสร้างสร้างไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ปุ๊บวันนี้เขาเข้าไปขโมยอะไร
แอร์ฝังฝ้าก็ตัวหนึ่งสามสี่หมื่นแล้ว
แอร์ฟ้าเนี่ยสองตัวแอร์ธรรมดาอีกสามตัว
ฮะอลูมิเนียมไม่เหลือเลยสายไฟทั้งหมดไม่เหลือเลย
ทั้งหมดลิฟต์สองตัวเกือบสองล้านบาท

ก็ยังเอาเลย ทุกวันนี้คือโจรเอาทุกอย่างที่มันขายได้จริงอืม

เดี๋ยวนี้คนเราซื้อของออนไลน์

ก็คือซื้อตามออเดอร์ไงน่าจะมีขอซื้อตาม

บ้านคนทุกไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะบ้านคนรวยนะ

เขามีลิฟต์เลยจริงบางโครงการมีลิฟต์ให้ด้วย
ไม่ต้องอะไรหรอกพวกดีเจน้องดีเจนุ้ยติดลิฟต์หมดอะ ที่บ้าน

คือการแบบว่าแต่วันนี้มันก็จะมีแบบว่าเวลาเราซื้อของอะ

มันขโมยยากนะพี่ขโมยลิฟต์เนี่ย

แต่ช่วงนี้คนไปทำบุญกระถิ่นพระป่าเยอะจริงเนอะ
ขนาดสอสอยังลาไปกันเยอะเลยนี่เกือบไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหมวันนี้เขาต้องปิดสภาก่อนสภาล่มกันอีก
บอกว่าไม่ไปไม่ได้เพราะช่วงนี้งานบุญแล้วใกล้เลือกตั้ง
เขาก็บอกแล้วไงว่าเดือนหน้าอาจจะยุบสภาหรือเปล่า

พอประชาชนไม่เห็นหน้ามันจำเป็นใช่ไหม

โอ้โหวันหนึ่งไปเป็นกี่งานนะ นะฮะ

ก็ล่มวันนี้ก็ที่จริงกฎหมายอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ประชุมกันใหม่ได้

แล้วเวลาค่านี่แล้วแม่ ค่าเบี้ยเลี้ยงล่ะก็รับนะ
ก็ได้สอสอคนไหนไม่มาก็ไม่ได้ไง
แต่มันไม่ได้มีกำหนดครั้งหรอ มันแค่สองร้อยสามร้อยบาท
มันไม่ได้แพงขนาดแบบว่า แล้วมันไม่ได้กำหนดครั้งเหรอคะ
ว่าแบบสมมุติว่าอ่ารอบนี้มีโควต้าสี่ครั้ง อืม
ครั้งที่หนึ่งล่มมันก็เหลือแค่สามป่ะ โอ้ตั้งแต่ต้นปีก็เห็นล่มมาตลอด
เราจะตื่นเต้นอะไรกับสภาไทยก็ล่มตลอด ว่าแต่มันก็เสียดายเวลาที่แทนที่จะได้มีเวลาในการเอ่อ
พูดคุยพิจารณาหารืออะไรเพิ่มขึ้นมัน ก็มันองค์ประกอบองค์องค์ประชุมไม่ครบ
เหลือร้อยกว่าคนแล้วไม่ยกยอดอย่าคิดแค่ค่าเสียเวลาเขา
ค่าน้ำค่าไฟเราเปิดใช้กันล่ะ อืม คือโอเคเขาก็มีเหตุผลของเขา
อันนี้คือสอสอทั้งหลายคือตอนนี้น้ำท่วมเอ่ยต้องยอมรับ
ไปไม่ได้ไงไปช่วยไม่ได้ ไม่แต่ก็ต้องไปดูสถานการณ์น้ำท่วม
ถ้าไม่ไม่ทำงานตอนนี้จะไปทำงานตอนไหนอะ

แต่ก็ ก็ตอนในกรอบร้อยแปดสิบวันนั่นไงคะ ก็นี่ไงก็อยู่ในกรอบร้อยแปดสิบวันตอนนี้ไง
ถูกไหม มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ก็ล่ม
สภาไทยล่มเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นี่ไงเขาบอกมีค่าอาหารด้วยนะคะ
ค่าไฟค่าแอร์เนี่ย ค่าไฟค่าแอร์ค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย
รวมหมดอย่างทุกอย่างค่าเบี้ยเลี้ยงในแต่ละวันด้วยใช่ไหม
คือเขาก็บอกว่าสอสอตอนนี้ติดกระถิ่นผ่าป่าแล้วก็ว่ากลัวสอบตกกัน
นึกออกป่ะโดดประชุมกันอื้อเลยคือในการประชุมวันนี้นะฮะ
ก็มีสุชาติตันเจริญกับสุประชัยโพสุนะฮะรองประธานสภา
เขาทำหน้าที่คือจะมีการอภิปรายความคิดเห็นมากมายกันเนี่ยว่าเอาละ
คุณสุชาติก็บอกว่าต้องตรวจองค์ประชุม คือตรวจองค์ประชุมว่าวันนี้
สอสอมาประชุมกันกี่คน ก็ใช้เวลาสิบนาทีครับ
โดยสมาชิกในห้องเนี่ยก็มันมองไปก็ดูแล้วถ่ายทอดสดก็เห็นแล้ว
พี่มนต์หนูอยากรู้อย่างหนึ่งอันนี้ถามในฐานะแบบคุณพ่อทำงานอยู่
คืออยากรู้ว่าเวลาเขานัดมาประชุมบางทีมันไม่มีการ confirm อะไรล่วงหน้าอย่างในเฟซบุ๊
เขายังมีให้กด going อย่างเงี้ยเลยอะไม่มีเหรอคะเราต้องไปรอดูหน้างานเหรอคะ?
ก็ไม่เคยเป็นสอสอรอให้ได้เป็นสอสอก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปตอบให้
แม้กระทั่งถ่ายทอดสดเองมันก็หลงเหลง ปรากฏว่าสสพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
เขาก็ถามว่าหากไม่ครบองค์ประชุมเนี่ย มันจะมีการลงมติแต่ละยติยติยติยติไปเนี่ย
องค์ประชุมไม่ครบอะแล้วจะลงกันได้หรือเปล่า

เขาบอกวาระนี้หากยังไม่ลงมติอาทิตย์หน้า
ก็ลงมติกันต่อได้แต่ขอให้โหวตตามข้อบังคับ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเอางี้
ไม่รู้รองประธานสภาก็พูดประชดหรือเปล่า
เข้าใจจะรีบไปทอดกระถิ่นพระป่ากัน

ไปก็รีบไปซื้อซื้อตัวกลับไปมาทอดกันเถอะ

เหมือนไปทำงานแล้วก็ไม่เจอไม่เจอใครมาร่วมงานด้วยอย่างนี้หรอ?

ขนาดเอาคุณพ่อของคุณแม่เพิ่งหายป่วยยังไปทำงาน
อย่าไปทำงานเลยนะ ใช่คุณพ่อหายป่วยอะ

ทำไมคนหายไปแค่สองเสียงเองอะ
วันนี้ปกติวันศุกร์มันก็ไม่ประชุมสภา

ต่างจังหวัดเขาก็มีเยอะนะแล้วตอนนี้เขาก็ต้องกลับบ้านกลับช่องเขา
ปกติวันศุกร์อะมันก็ไม่ได้มีการประชุมลงมตินี้
แล้ววันนี้ที่ที่ประชุมเพราะว่ายังไงไม่ปกติ
เหมือนแบบว่ามีวาระกระทู้ด่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็เลยต้องมาประชุมด่วนในวันศุกร์คนก็อาจจะน้อยหน่อยในวันนี้
งงงงงเหตุผลแล้วเราไม่เข้าใจไหมอันนี้ไม่เข้าใจเนาะ
ก็ในที่สุดสรุปง่ายว่าก็ไม่มีคนมาประชุม
ขณะที่ปิดการแสดงตัวตนก็บอกว่ามีคนมาประชุมอะ
องค์ประชุมมีอยู่แค่ร้อยแปดสิบสามคนอะ อืม
รัฐมนตรียังไม่มีเลย ฮะ รัฐมนตรียังไม่มีใครมาตอบ
ไม่มีคนมานั่งอยู่เลย ทอดกฐินเหมือนกันเหรอคะ

คนละเวลา ปะคะ ถ้าส สไปดูคอนเสิร์ตไม่มาประชุมก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ ก็ถือมัน แต่ว่าทอด กฐินได้
เป็นสิ่งที่จะต้องกลับไปพบปะพี่น้องประชาชน
อาทิตย์มันเป็นเวลาที่ต้องกลับ พื้นที่อยู่แล้ว ถ้าสมมติเราจะให้ความเป็นธรรมกับเขาอะ ไปพูดไปพบเจอ ประชาชน

ถ้าสมมุติดูคุณภาพของการประชุมสภาวันศุกร์เนี่ย

บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็เริ่มกลับกันแล้ว

บ่ายสามไปถึงบ้านก็ค่ำแล้ว
บางคนเนี่ยเขาต้องนั่งรถมาเป็นร้อยกิโลสอสอเขาพูดอย่างนี้

ธันวาจะเอายังไงกันแน่จะยุบสภาหรือไม่ยุบก็ไม่มีใครตอบ

เดี๋ยวกลับมาดูสิบห้าจังหวัดที่น้ำท่วมกันหน่อย

วันนี้สสนครสวรรค์เขาก็บอกเลยว่า
ต้องขออภัยพี่น้องทางบ้านด้วย

เนื่องจากมันเป็นการประชุมกรณีพิเศษ

ช่วงนี้สมาชิกเนี่ยติดภารกิจงานบุญงานกระถิ่น
มาให้มาประชุมก็เลยก็น้อย

แต่ว่ารู้สึกคราวนี้รู้สึกจะมีฝ่ายค้านค่อนข้างจะเยอะกว่า

ก็ส่วนใหญ่ฝ่ายค้านก็เยอะกว่า ประจำ

ปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเนี่ย

บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

แล้วเขาก็เชื่อว่าหลังจากฝนครั้งนี้ก็จะหนาวแล้ว เหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเหนือกับอีสานเนี่ย แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนเนี่ยยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ ก็จะมีการระบายน้ำก่อน น้ำนองเต็มตลิ่งคือวันที่ค่ะ แปดถูกต้อง ไหม แปดพฤศจิกายนวันนี้วันที่เท่าไหร่ สี่ อีกสี่ วันเนี้ย น้ำนองเต็มตลิ่งแสดงว่าน้ำมันก็จะเยอะ ค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่ สี่ค่ะวันอังคารเนี่ยอังคาร หน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการระบายน้ำจากเขื่อนลงในแม่น้ำสายหลักเช่นแล้วก็ลำน้ำสาขาเนี่ยจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะฮะ ยี่สิบแปดกันยายนถึงสี่พฤศจิกายนเนี่ย ตอนนี้สรุปมาแล้วเกิดอุทกภัยอยู่นะฮะแต่ข่าวแค่ไม่มีใครนำเสนอเยอะ จริงๆแล้วตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยายนจน ครับ ค่ะ

หรือยังไงลูก คือมินว่ามันด้วยความที่มันมันภาพมันเหมือนเดิมอะค่ะ คือมันยังไม่ลดเหมือนเดิมแล้วมันก็ทำได้แค่รอระบายเหมือนที่เราเคยคุยกันตลอดว่าในเมื่อน้ำทะเลพอมันหนุนสูงปุ๊บเนี่ยมันไม่มีทางที่น้ำตรงนี้มันจะระบายออกไปได้ จะให้มาวิทย์ไม่รู้จะ วิทย์ไปไหน มันก็ต้องรอระดับน้ำเนี่ยลด ตาม ฤดูกาลหรือว่าลดตามที่ช่วงนี้ฝนเริ่มเริ่มลดอืม แต่เรา อืม ลด ลงน้อยลงแล้วคิดว่าอีกประมาณสักสองสัปดาห์มันน่าจะดีขึ้นแล้ว น้ำก็ น่าจะทยอยแบบแต่อัน เนี้ย เราลืมไปหรือเปล่าว่า เป็นน้ำที่ท่วมขังนานที่สุดเป็น

จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงมันหรือมันแก้ไขไม่ได้ต้องรอน้ำรอการระบายลงอย่างเดียว เราดูดไปไหนได้หรือเปล่าหรือ อันนี้มินก็ไม่รู้อะต้องให้เจ้าหน้าที่มาบอก อืมซึ่งระบบสาธารณสุขนี่ก็ สำคัญนะ อย่างที่บอกว่าการขับถ่ายต่างๆเนี่ยตอนนี้อย่างที่หลาย ๆ พื้นที่น้ำเริ่มเน่าแล้วไง มันไม่ได้ระบายไปไหนก็ต้องเป็นกำลังใจให้ ทุกคนเลยอะค่ะ ที่ จริงความจริงตอนนี้เขาบอกมันหนักพอสมควรนะฮะเกี่ยว กับน้ำท่วมเนี่ยยังต้องติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเนาะไปเด็กหญิงสิบสามแจ้งความหลังโดนรุมทำร้ายอืม คือเรื่องเนี้ยอึ้งแบบอึ้งมากพาดหัวสั
คือหึงแฟนรุ่นพ่อ ทำร้ายรุ่นน้อง ห้าสิบ อืม อายุสิบกว่าไปหึงแฟนอายุห้าสิบ เรื่องเป็นแบบ นี้ค่ะเด็กอายุสิบสามปีนะคะพ่อแม่พาเอาตายายพาไปแจ้งความเพราะว่าน้องอะตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมากลางปี ที่ผ่านมาถูกรุ่นพี่วัยสิบสี่ประมาณ สี่คนรุมทำร้ายร่างกายและบังคับให้น้องถอดกางเกงในคือ แบบโป๊ท่อนล่างเลยอะ แล้ว ใช่ ค่ะ อืม อืมอืม
คลิปไว้ไปโพสต์ประจานใน เฟซบุ๊ก น้องก็คือทั้งกลัวทั้งอายไม่กล้าไปโรงเรียนอีกเลย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ มิถุนายนกลางปี
แต่เมื่อเดือนที่แล้วตุลาคมแก๊งรุ่นพี่แก๊งนี้ยังมาดักทำร้ายน้องอีก

แล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะอะไรก็ตามที่อยู่บนโลกออนไลน์
มันอยู่ตลอดไป มันอยู่ตลอดไป มันลบไม่หมด
ซึ่งน้องเขาไม่กล้าไปโรงเรียนอีกแล้วตายายบอกคุณรับไม่ได้ที่หลานโดนขนาดนี้

น้องบอกว่าคือรุ่นพี่สี่คนนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยมีแฟนอายุ ห้า อืม
และเข้าใจว่าน้องไปแอบกิ๊กไปแอบคุยไปแอบคบกับแฟนรุ่นพ่อวัยห้าสิบปีคนนั้น
ก็เลยมาลุมทำร้ายซึ่งน้องบอกว่า คือ มันไม่ใช่อะรุ่นพ่อขนาดนั้นแล้วนี่คือ
แล้วมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงทีนี้พอไปไล่ดูอะแล้วเรื่องจริงไหม
แฟนคนนั้นที่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้รู้แต่ว่าแฟนที่ว่านั่นโดนจับเข้าคุกคดียาเสพติดไปแล้ว

สิบอะ อายุห้าสิบโดนจับเข้าคุกคดียาเสพติดไปแล้วคือเรื่องนี้คุณตาคุณยายของน้องบอกเลยนะคะว่า
ขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดมาตบตีกันมาโพสต์ประจานแบบนี้คือมันหลายคดีมาก
จะบอกว่าคุณเป็นเด็กแล้วรู้เท่าไม่ถึงการแต่พฤติกรรมอะ มันโหดเหี้ยมเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่
เรื่องนี้รองผู้กำกับการสอบสวนสพบ้านดุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเด็กๆทุกคนนี่แหละ
ร่วมกับสหวิชาชีพเพราะว่าน้องยังเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบห้าทั้งหมดเลยนะคะ
จันนี้เนี่ยจะนัดพูดคุยกับคู่กรณีก็คือเด็กรุ่นพี่อายุสิบสี่ทั้งสี่คน
ว่ามันเกิดอะไรยังไงแบบไหนขึ้นแล้วก็ทางพมของอุดรธานีแล้วก็บ้านพักเด็ก
เยาวชนอุดรธานีเนี่ยเตรียมที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
มีแฟนอายุห้าสิบ แล้วหึงหวงกันอย่างเงี้ยเหรอ ตีกันเนี่ย อืม ไม่แต่หึงแล้วมาหูแต่คือ
ไม่คือพฤติกรรมมันทั้งตบแล้วให้น้องถอดกางเกงถ่ายคลิปประจานโพสต์ลงโซเชียลนี่มันแบบแรงมาก
เลยนะ ไม่ใช่นะสิบสี่กับสิบสาม
กับสิบสี่นี่คือโทษนะสิบสี่ตอนนั้นคือเราเรียนอยู่มอะไรกันมหนึ่งมสอง
ประมาณนั้นแหละ เราลองไปฟังเสียงเขาดูไหมฮะ ก็เชื่อหลักฐานก็มีแล้วเขาเลยว่าเขาน่าจะเป็นหนูหนูเลยว่าบ่แม่นแล้วเขาก็เลยปล่อยคลิปหนูตอนนี้มันไปหลายโรงเรียนแล้วไหมค่ะ กลัวอะไรลูกกลัวอะไรตอนนี้กลัวคลิปจะ คลิปคลิปมันไปไกลแล้วค่ะหนูเลยไม่กล้าไปโรงเรียน ตอนนี้ไม่กล้าไป
โรงเรียน ใช่ค่ะ เป็นคลิปอะไรลูกพูดพูดให้ฟังหน่อย คลิปหลุดค่ะ เป็นคลิปโป๊
ตอนเราแก้ผ้าเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ คือเขาบังคับให้ถอดกางเกงลงใช่ไหม อืมเนี่ยบังคับให้ถอดกาง
เด็กอายุแค่สิบสามอะค่ะต้องเจออะไรแบบนี้
แล้วถามจริงแล้วเขาจะอยู่ในสังคมต่อไปยังไงอะ
น้องก็บอกนะ ไปหลาย โรงเรียนแล้ว ค่ะ ไอ้คลิป เนี่ย

ไปหลายโรงเรียนแล้วค่ะหนูอาย
แล้วพ่อแม่เด็กสี่คนรู้ยังว่าลูกทำอะไรแบบไหนยังไง
คืออันนี้มินว่า ครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองสำคัญที่สุด

จริงนะอันนี้สำคัญมากเลย
คือแบบอ่านข่าวเด็กนักเรียนผู้หญิงตบกันเพราะแย่งผู้ชาย

แย่งแย่งกันผู้ชายรุ่นพ่อแล้วถ่ายคลิปอาจารย์ถอดกางเกงคือ

ผู้ปกครองก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะ
ก็น่าครูที่คลิปลูกสาวตบกับแม่น่ะ

มันเพราะอะไรเนอะ มันเพราะอะไรกันเนอะ
ทุกอย่างมันเกิดจากสังคมแหละมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ถูกต้องป่ะสมัยก่อนคือดูดิ

สื่อโซเชียล มันเร็ว ง่ายมันเร็วมันง่าย มันเข้าถึง ง่าย
สมัยก่อนโอ้โห เราจะ ไปดู หนังสือโป๊ทีเนี่ย กว่าจะเข้า คอมสักทีนึงอะ
สมัยฝึกเป็นตุ๊ดใหม่ๆเราไปซื้อหนังสือผู้ชายอะ มันต้องแบบใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ม้วนม้วนม้วน โอ้หนูไม่เคยแม่ หนังสือผู้ชายคืออะไรก่อน
ทุกวันนี้มันง่ายหมดไงทุก เร็ว ทุกอย่างมันอยู่ใน มือถือ หมดแล้วอะ ทุกวันนี้ก็คือ Google ใช่ไหมคะ ไม่ต้องเข้าทวิตตรงทวิตเตอ ร์แบบเดียวเท่านั้นแหละ
ก็ถึงบอกเมื่อกี้ที่ถามว่าแอร์เขาขโมยไป
ไม่ต้องไปไปถามว่าเขาเอาไปทำอะไรเพราะอะไรรู้ป่ะ

อืม เขาทำได้แม้กระทั่งแบบว่าสายไฟใน
บ้านถังแก๊สมันจะหายไปได้ไง

เออจริง งัดเหล็กตัดสาย
ป่ะทุกวันนี้มันเร็วมากเลยอะ
สถาบันจริงนะสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุด
ในการที่จะดูแลแต่ก็เห็นใจพ่อแม่บางทีคือยุคนี้

มันก็ไม่ได้เวลาอยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก

เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองกันพอสมควรนะฮะ
สำหรับนายพรเทพพร้อมด้วยเออเอางี้พ่อกับแม่ของเด็ก
พาลูกชายอายุสิบหกเนี่ยเป็นเด็กมสาม
เดินทางมาเข้าพบกับผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

ถูกรุ่นพี่ต่างกลุ่มเนี่ยใช้ปืน
รุ่นพี่นะใช้ปืนแล้วก็มีดเนี่ยจี้ไปให้เพื่อนกว่าสิบสามคนเนี่ย
ลุมซ้อมโหดเลยล่ะแล้วก็ที่สำคัญ
เอ้าบังคับให้สูบกัญชาเสพกัญชาเลย
ล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายนะฮะวันเกิดเหตุเนี่ย

ค่ะ แต่พอไปถึงปุ๊บ
กลับไม่เจอตัวจึงไปส่งเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน

ก็เพื่อที่จะถามหารุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่ม

จับเป็นตัวประกันไว้ทำอะไรไว้ต่อรอง

แล้วก็ถูกรุมทำร้ายทั้งชุดนักเรียนนะครับ

ถ้ามึงยังไม่นั่นอีกกูจะส่งคนมาสมทบ

แล้วก็จับแก้ผ้าใช้เข็มขัดรัดคอ

ที่เมื่อกี้เป็นรอยอะเอาบุหรี่จี้หน้าฮะ
แล้วก็เอาบุหรี่ จี้ตัว นี่ดูดูดูสภาพแม่

เด็กอะขอชีวิตว่ายังไงรู้ไหม ค่ะ
ขอเรียนก่อนอย่าทำผมเลย

มารู้สึกตัวตอนที่ถูก

ลงนี่นี่เป็นรอยบุหรี่เขาจี้จี้จี้

ตัวผู้ก่อเหตุแต่ก็จะขยายผลไป

เข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วฮะ คุณดูสิฮะนี่ เราวันนี้เรามีภาพ อืม
หลังจากเลิกเรียนปุ๊บไปส่งเพื่อนนี่
คุณดู เจอกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยแหละที่เขาบอก
มึงขัดขืนกูยิงแน่นอน หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็พาน้องไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ
จับเป็นตัวประกัน ตัวประกันอะไรต่อรองให้รุ่นพี่เนี่ย
ให้รุ่นพี่อีกคนที่ไม่เกี่ยวเขานะฮะออกมาเจอ ค่ะ
รุมทำร้ายร่างกายทรมานจนสลบเมื่อเด็กสลบปุ๊บก็เอาน้ำสาด
ให้ฟื้นอีกรอบนึงจนในที่สุดเด็กคนนี้รอดมาได้ไงรู้ไหม
ยังไงอ๋อ ต้องทำเป็นแกล้งตาย
เด็กอายุสิบหกเราไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ ค่ะ
ผม ก็สลบเขาก็เตะเตะจนผมสลบไป ใช่ครับ รอบแรกคือสลบไปเลย อืม
เขาก็ตักน้ำมามาลาดใส่หน้าครับผมก็ได้ฟื้นเขาก็เตะอีกครับก็
ก็เอาบุหรี่มาจี้หน้าจี้ลำตัว เขาก็ข่มขู่ไปเรื่อยครับ
เขาก็บอกว่ารุ่นพี่มึงอยู่ไหน ถ้ากูหารุ่นพี่มึงไม่ได้
มึงก็โดนอยู่อย่างนี้ หลังจากที่ทำร้ายรอบสองแล้วเรา
ทำยังไงถึงรอดมาได้ ก็แกล้งตายครับ แกล้งตายแล้วเขาว่าไง
บอกเราแกล้งตายไปแล้ว เขาก็บอกว่ามึงพอได้แล้ว
เพราะมันจะตายแล้ว พอได้แล้วมันไม่ไหวแล้ว อืม
ให้พ่อมารับมาอะไรอย่างนี้ครับ นี่เราพูดคุยกันนะ
เรื่องคุณภาพชีวิตของคนไทยในตอน นี้ มันไม่ ดีแล้ว อืม
มันไม่ดีจริงนะมันแบบว่าอะไรเกิดขึ้นกับสังคม
ในที่สุดแล้ววันนี้ตำรวจได้แต่บอกว่าโอเคล่ะ
มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อย่างที่อัปเดตเมื่อวานว่ายาเสพติดตอนนี้ราคาถูกมากต้นทุนเม็ดละ สามบาท
อืม ก็ถูก กว่านมกล่องใช่ไหมคะที่ชาวบ้านบอกเขาเมื่อวานเล่า ให้ฟัง
พี่เคยอ่านบทสรุปอะเมื่อก่อนชั่วโมงนึงอะ
ผิดผลิตยาเสพติดได้สองพันกว่าเม็ดใช่สองพันกว่าเม็ด
ทุกวันนี้หนึ่งชั่วโมงผลิตยาหนึ่งชั่วโมงนะผลิตยาบ้าได้สองเกือบสามแสนเมตร
คือเหมือน จากหลักพันกลายเป็นหลักแสนปรากฏว่าไอสารเริ่มต้น
ของยาบ้า ก็คือสารที่เราเอามาเป็นยาเบื่อหนู ยาฆ่าแมลง ค่ะ อืม อืม
กฎหมายให้นำเข้ามาได้ เขาบอกว่าเมื่อนำเข้ามาปุ๊บโอ้โหคราวนี้ยาบ้าก็เลยถูกเลย
แล้วไอ้สารตั้งต้นที่เอามาทำยาเสพติดเมื่อวานที่เราอัปเดตกันอะ
กิโลนึงไม่ถึงร้อยนะ ไม่แต่ก็ยังอยากจะถามคนที่อยากเสพว่าก็คือยังไงเอายาฆ่ามะเร็งมามาดมกันเหรอคะ
แบบมาเสพมาสูบกันอย่างเงี้ยเหรอที่สูบเข้าไปก็คือยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยเหรอ แล้ว happy เหรอ ไม่ไม่กลัวตายกันเลยจริงๆเหรอ ถูก ทั้งที่รู้ว่ามัน ไม่ ดีนะ
ก็เขาไม่กลัวทุกคนกลัวเมากลัวกลัวทุก วันนี้ก็ ไม่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ว่ายาเสพติดเป็นโทษ แต่วินาทีนั้นก็ยังใช้กันอยู่ กลัวไม่เมา อืม อืม แล้วนึกดูว่าวันนี้
มาอ่านให้คุณผู้ชมฟังให้รู้สึกจรรโลงใจนะว่าแบบว่าเรามันก็น่าอยู่แต่ก็

จะต้องมีการปรับตัวเราก็พยายามปรับตัวแล้วนะ
จริงๆแล้วทุกวันนี้พวกเราก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็ปัจจุบัน
ในการดำรงชีวิตแล้วเราระวัง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาเสพ

เราเราก็พยายามใช้คุณภาพชีวิตที่เราระวังแล้ว

อย่างที่บอกว่าบ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียน
พอเมาเสร็จปุ๊บบุกมาตบครูในโรงเรียนอย่างเงี้ย

เราก็ไม่รู้ได้ว่าเขาจะมาวันไหน
เพราะก่อนอันนี้เขาก็เคยเอาฉมวกแทงครูผู้ชาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนระวังกับคนที่เสพอะ

อะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคน
ให้ความสนใจเราเองก็ต้องทำการบ้านนะ

อย่างที่บอกว่าตอนนี้สถานีตำรวจนะฮะนครบาลทองหล่อก็มีหนังสือออกมาประกาศ
ระบุว่าตามที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลห้า กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้รับมอบหมาย
ให้สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อมีการอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัย
ขอให้แจ้งประชาชนนะคุณผู้ชมนะที่พักอาศัยอยู่บริเวณ ที่มีการประกอบการสถานที่ต่างๆ ที่ตั้ง
อยู่บริเวณริมถนนรัชดาภิเษกทราบว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลมีกำหนดให้มีการปิดการจราจรตลอดถนนรัชดาภิเษก
ตั้งแต่แยกอโศกถึงแยกรัชดาคลองเตย ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
โดยกำหนดให้ยานพาหนะที่สามารถเข้าออกบริเวณดังกล่าวได้ต้องมีใบแจ้งอนุญาตจากเจ้าหน้าที่
หลายๆคนถามอ้าวแล้วอย่างเงี้ยไอ้ใบขออนุญาตเนี่ย
จะต้องทำอย่างไร ซึ่งวันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนเขาก็บอกว่ามีการประกาศออกมานะ
ใครที่มีความประสงค์ที่จะใช้รถนะฮะในการเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าว
ที่บุโกะได้อัปเดตไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยต้องมีบัตรอนุญาตผ่านเข้าออกพื้นที่นะ
ตามประกาศให้ลงทะเบียนคำร้องกรอกข้อมูลตามลิงก์คุณผู้ชมที่เราขึ้น เนี่ยนะคะ อืม
และ จะสิ้นสุด วันนี้ สิ้นสุดวันนี้ด้วย สี่พฤศจิกายน หมดเขตยังอืม
ซึ่งตอนนี้หลายๆคนถาม อ้าว มันจะต้องกรอกยังไง
ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั่วไปที่เขามีขายของบริเวณตรงนั้น
จะต้องทำอย่างไร เพราะว่าต้องต้องมีการกรอกตามแบบฟอร์มที่เราเห็นแบบนี้นะฮะ
ซึ่งแน่นอน วันที่ หก พฤศจิกายนนี้ก็คือวันอาทิตย์นี้
แล้วก็วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนเนี้ยเขาก็จะมีการซ้อมใหญ่เหมือนกัน
โดยวันที่ หก พฤศจิกายนคุณผู้ชมค่ะจะเริ่มปิดถนนตั้งแต่ทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ไปยังที่โรงแรมอีก ยี่สิบ แห่งนะ
ที่เขาจะมีการแจ้งเตือนเอาไว้ ส่วนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะ
เริ่มจากถนนปิดนี่นะคะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเหมือนกัน
แห่งชาติสิริกิติ์บริเวณนั้นมีการปิดถนนหลายสายเลย

เหมือนซ้อมว่าผู้นำมา มาจากข้างไหน
มาจากดอนเมืองหรือมาจากสุวรรณภูมิ

ผู้นำมาสรุปแล้วก็เกือบครบเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะสีจิ้นผิงก็มา สิบเก้า มา
เหมือนขาดแค่สองประเทศมีมาเลเซียกับ

แต่เขาเขาส่งเลขามารองมา

ใช่เขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าอ๋อที่เขาไม่ได้มาเพราะว่า

ปูตินยังไม่ confirm ปูติน confirm หรือยัง
ยัง มิ้นยังไม่เห็นเขา confirm นะคะ
ยังไม่เห็นว่าจะเป็นใครมานะแต่คิดว่าอาจจะ ไม่มา เพราะว่าตอนแรกอะส่งตัวแทนไหม
คิดว่าปูตินอาจจะไม่มา ตอนแรกเขาบอกมีข่าวว่าปูตินจะมาแน่นอน
เหมือนจับตากันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คให้อีกทีแต่ว่าล่าสุดอะยังไม่เห็นว่า confirm
ยังไม่เห็นรายงานที่ไหนคอนเฟิร์ม
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงปูตินก็น่าจะต้องปูตินตอนนี้ก็มีดีลหลายอย่างอยู่เหมือนกันที่ต้องจัดการ
ที่ตอนนี้เขากำลังหลายสิ่งหลายอย่างมากแต่ก็ไม่แน่สีจิ้นผิงมาเขาอาจจะอยากมา ต้องมาหรือเปล่าหรือยังไง
ว่าเป็นยังไงเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
แน่นอนหลายคนเริ่มจับตามองว่าอ้าวผู้ต้องหาเนี่ยหลาย
หลายคนเนี่ยออกนอกประเทศไปแล้ว

เขาบอกเอ้าหรือเงินตอนที่เขายังไม่ได้

เงินมันมากมายมหาศาลขนาดนั้นอยู่ไหน
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจยึดคืนกลับมาได้ก็ เฉลี่ยหารกันแล้วเนี่ย
ก็เหลือคนละไม่กี่บาทหรอก วันนี้ความคืบหน้า ค่ะ
ตอนแรกคนตามตัวอยู่ไหมเหรอคะเขาว่ารอรู้มันจะไป อืม ดารินยังนี้เมื่อก่อนเป็นนายแบบ
You remember แม่จะต้องมาถามแต่ผู้ชาย เหรอ เมื่อก่อนฉันก็เป็น เอฟ ซี เขาเนาะ เราเป็น เอฟ ซี ผู้ชาย เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการเออ ชอบ
อายูรีเมมมี่ ตายกระเทยหิวนางกันหมดเลยเนาะตอนนั้นเนาะเธอเนาะ จุดเริ่มต้นอะ โอ้จริง
หลายคนก็เธอทุกคนรู้จักนางหมดแหละอย่าแอปว่าไม่รู้จัก

จริงหลายคนติดตามนาง

มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่นั้นแน่เลยอะพี่มด
เมื่อก่อนตกดึกดึกฉันก็ชอบชวนผู้โกะไปดูเขา

คือพวกเราอะด้วยความที่พวกเราไม่โดน

เริ่มต้นเริ่มต้น ต่าง อ๋อ

แต่มันตะกุกตะกักอยู่เนอะเมื่อกี้

ได้เทคคอร์สเธอเขาออกไปนอกประเทศเขาตีเธอนะ

เขาหล่อจริงไหม หล่อเราเป็น เอฟ ซี เขา

อะไรอ่านต่อไม่ออกเลย แม่ก็
ตาม ข่าวที่มี นัก นักธุรกิจที่ไหนอะอ่านตามสคริปต์ที่แองจี้เขียน ปรากฏว่าโกเว้นก่อนแล้ว ไปแล้วยี่สิบห้าตุลาคมเขาเนี่ยเลื่อนนัดกับ ดี เอส ไอ เขารับทราบข้อกล่าวหาเป็นสามพฤศจิกาโดยเตรียมพิจารณาขอศาลออกหมายจับทันทีนะฮะตอนนี้กำลังประสานกับตำรวจตรวจคอ่า หายไปแล้วเออ นเข้าเมืองเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม

ซึ่งคนคนนี้มีหน้าที่โอนเงิน ตอนนี้ออกนอกประเทศไปแล้ว
โดยก่อนหน้านี้นายดารินเนี่ยได้มอบทนายส่งหนังสือ
เมื่อวันที่ห้าตุลาคมเป็นสิบสองตุลาคมแล้วก็เลื่อนอีกเป็นยี่สิบห้าตุลาคม
แล้วก็จะเลื่อนอีกเป็นสามพฤศจิกายนแต่วันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนแล้ว
ขณะที่ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกล่าวว่า
นี่คือผู้ถูกผู้กล่าวหาล็อตสิบหก คน ค่ะ
เข้าสิบหกคนใช่ไหมสิบหกคนจำได้ไหมลูก
เข้ารับทราบข้อเก่าหาเนี่ยตอนนี้เพียงสิบสี่คน

ติดต่อลูกความรายนี้ไม่ได้แล้ว
ผู้ชายที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์
ได้เดินทางออกนอกประเทศไปแต่ยี่สิบห้าตุลาคมแล้ว
ไปแล้ว ตั้งแต่ตุลา ไปตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมแล้ว

นี่ฉันเพิ่งรู้เนี่ยฉันรู้จากเนี่ยเขาเป็นคนสิงคโปร์เหรอ เดี๋ยวหนูเนี่ยเราจะ search ต่างๆ ให้ดูก่อนสิว่า ยังไงว่าได้ หนู search หนูถามใครรู้ search ข้อมูลในอินเทอร์
หรือ หนูจะถามใครล่ะแม่แม่พูดอย่างเงี้ยแต่คนก็หาว่าเราไปเป็น เอฟ ซี ตลอดติดตามเขาหรอก ไม่แต่เหตุการณ์นี้เป็นสิบปีแล้วที่เราเป็น เอฟ ซี เขาเนาะ ไม่ถึงสิบเนาะเจ็ดแปดปีเนาะเธอเนาะ แต่ที่ที่บอกว่าเจอเขาตั้งแต่สตาร์ทอัพแล้วตอนนี้

พี่ก็เป็นเอฟซีเขาก็เหมือนแบบเนาะพวกคุณเนาะ
เราเป็น เอฟ ซี มากกว่าเราไม่ได้อะไรหรอกพี่ว่า

แม่ไม่ได้หมดเราไม่ได้หมดตัวอะไรอย่างนี้บอกว่า อ๋อ
แต่ว่าเวลาที่จะ ควักจนแบบปุ๊กโกะปุ๊กโกะเธอควัก
ไม่พี่เอาเงินให้เขาเนื่องในโอกาสอะไรก่อน

คือพี่จะอย่างนี้พี่เป็นคนที่ไปที่ไหนก็แล้ว
แต่พี่จะไม่ออกเงินเสียเงินเรื่องพวกนี้

เธอห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยเป็นปึกๆอะ

พูดด้วยนะว่ามีใครมีคนไปเยอะด้วยนะ

หนูแรงมาก ไปว่าลือใช่ไหม

แต่แม่บอกฉันบอกว่านี่เองจี้ฉันไม่จ่ายขนาดนั้นหรอก
แค่เห็นห้าร้อยฉันก็มือสั่นแล้วติ๊บอะ เห็นห้า
ป้าตือบอกว่าหมดไปห้าพันแล้วได้เห็นชะนีเดินเข้ามาว่า
ฉันจะตือบอกห้าพันเธอ ห้าหมื่น ไม่มีห้าพัน ว้าย

เธอฉันเป็นคนควบคุมเงินแม่ อยู่นางเป็นคน ควบคุม

ห้าพันนี่แรกใส่ต่างหากหรือเปล่า

โกเว้นก่อนแล้ว เธอ อะ มาดูโอ้โห ตายแต่คนก็ไปถามหนูอีกเยอะแยะอะ คลั่งไสยศาสตร์

คลั่งไสยศาสตร์คือมีชายขับจักรยานยนต์คือมอเตอร์ไซค์
ไปขโมยตุ๊กตาที่ศาลพระภูมิทั่วเลย

ไปขโมยตุ๊กตาหน้าศาลพระภูมิเขาเนี่ย

ใช่ ชายคนนี้จะขับมาแอบขโมยตุ๊กตารูปปั้นไดนามิกลูกตา ตากับยายนะฮะ
ที่ปั้นเอาไว้ที่ศาลเจ้าที่เนี่ย ไปเรื่อยๆมีทั้งทองเหลือง เขาบอกว่ามันมีมูลค่านะ
ตุ๊กตาบริวารต่างๆ จึงสร้างความงุนงงแปลกใจให้กับหญิงสาวคนนี้มากว่าเบื้องต้นเนี่ย
สงสัยว่านายคนเนี้ย อยู่ๆเนี่ยทำไมถึงมาขโมยตุ๊กตารูปปั้นรวมถึงเนี่ย

ใช่แล้วก็ตุ๊กตารูปปั้นด้วยหมดเลย
หรือแต่เครื่องบริหารอะไรนะตรงนั้นเอาไว้
ไมอะ ต้าทองเหลืองเอาไปขายป่ะ
เบื้องต้นตนสงสัยว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนคลั่งไสยศาสตร์
ถ้าคนร้ายต้องการจะขโมยนะอย่างที่บอกว่า
เอาไปขายน่าจะไม่เหลือพระชัยราชาหรือพระไตรภูมิเอาไว้
หรือสร้างจากทองเหลืองนะซึ่งน่าจะเอานำไปขายด้วย
นางเป็นคนคลั่งศัยศาสตร์ไม่ได้เอามาขายแม่ เท่ากับว่า เหมือนเอาไปเล่นของ ค่ะ

เอา อืม เนี่ยนำมา

นของอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้ตำรวจก็อย่างที่บอกนะ ว่าติดตามหาคนที่ขโมยตุ๊กตาเซรามิกนะ หาคนร้ายจะดำเนินคดีนะ แล้วที่ว่า อืม
ขโมยแค่ตุ๊กตาเซรามิก คลั่งไสยศาสตร์หรอ ทำไมอะ ไม่มีใครสนใจข่าวเรื่องนี้เลย ไม่มีคนสนใจข่าวเมื่อกี้

ไม่มีเลยเหรอไม่มีใครสนใจข้างไสยศาสตร์เลยเหรอ
สนใจนักธุรกิจชาวสิงคโปร์เหรอ
ชอบช่องนี้เขาไปทำอะไรกัน

นานแล้วเจ็ดแปดปีแล้วเนอะ
แม่แต่ว่าหนูล่าเจอล่าสุดป้าตือบอกว่าอยากชวนพี่มดดำไปอีกนะ

รัชดาเนี่ยแหละเนอะ รัชดา แถวแถวบ้าน ร้านดังมากเลยนะ

ร้านที่รัชดาที่แม่ไปดังมากเลยนะ

กินฟรีแล้วมีเกียรติใช่ไหมเธอ เขาบอกเปิดโต๊ะแล้วเขาแล้วเขาใช้คำว่าอย่างนี้ ผมเปิดโต๊ะวีให้พี่เลยนะ มีใครอยากไปไหม

ความอื่น ไฟฟรีมันมีจริงเหรอพี่มด

ไม่คือเวลาคุณแม่เวลาคุณแม่ไปอะเขาเป็นสายยังไงรู้ไหม
ต่างแล้วแท็กชื่อทุกคนแท็กชื่อฉันแท็กชื่อมาตูแท็กชื่อพี่
แท็กชื่อทุกคน คนก็คิดว่าไงรู้ไหม

ท่าช้างอยู่ตรงโต๊ะมุมหน้าห้องน้ำ

หนูเบรกก่อนค่ะหนูเบรกก่อน ที่ชอบนะอย่างนี้เนาะ
งจี้ชอบแหม เบรกค่ะ เออเบรกก่อนค่ะ โฟนอิน

เซรั่มลดเลือนริ้วรอย
เอาล่ะหัวใจยังว่าง

ที่ยังคงเป็นโสดส่งท้ายปีฮะ

สำหรับเจ็ดพระเอกแถวหน้าเนาะ

คณาวุฒิน้องก็บอกเขายังโสดอยู่

ที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะคะ ดังเลยทั่วเอเชียเลยตอนนี้ น้องกราฟคณาวุฒิลูกบอลของคุณบิ๊กกราฟเนี่ยชื่อด้อมเขาอ่า ต่อไปน้องไบรท์น้องไบรท์เนี่ย นี่ก็ยังไม่มีแฟนตอนนี้ ไบรท์วชิรวชิรวิทย์นี่

ออร่าจับมาก อืมอ้าวน้องมิกทองระยะ หลังจาก หล่อ
ตอนแรกมิกมีแฟนใช่ไหม ใช่ป่ะ เออคุณคุณว่าเขามีแฟน
เคยมี อ๋อแล้วปุ๊บหลังจากที่แบบเลิกกับแฟน ก็แฟนก็ก็โบเมลดา
ก็หมดเลย ก็คือโสดเลยเนาะ อะต่อไป อุ้ย ยังโสดอยู่ตอนนี้
อีป้องแกติดกับเขาด้วยเหรอ พี่ป้องณวัฒน์ อีป้องณวัฒน์ไหนวันก่อน
พี่บอกเขาไม่โสดไหมคะ พี่ว่ามันไม่พี่ว่ามันโสดมันมัน
ไงแต่ไม่ใช่ อืม อย่างรุ่นอย่างอีป้องไม่ต้องซื้อหรอก เขาบอกเขาไม่ได้ซื้อ
โอ้ยหล่อขนาดนี้ ถ้ารุ่นอีป้องซื้อคนอื่น
จะทำไงอะ ดีเจมอม้าอย่างเงี้ยเออเนี่ยซื้อไม่
ไม่ปฏิเสธแล้วแถมจะเล่าเพิ่มด้วย
แต่อีกหนึ่งคนน่ะเกรทวรินทรไม่มีแฟนเหรอ?
เขาบอกเขายัง โสดนะเขา ยังโสด อยู่ค่ะ ยังโสด ไม่มีไม่มี ยัง โสด อืม

ตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนพี่โปว่ามีมีหวานใจ
เหมือนมีคนคลิกแล้วแต่พอตอนไปไปมามาโสด

ตอนนั้นมีข่าวว่าน้องเกล้าสุปัสราแต่ว่าไม่ใช่

ฉันว่าอีเกรทแกต้องกินซุ่มเงียบ

ไม่มันชอบดูเธอมันชอบดูแล้วมันชอบ

เออ อินธรรมระอินธรรมระ เออเนี่ยมันเล่นฟิตเนส พี่เปิดมาขนาดนี้คนเขาไม่ตามแบ
จ้าของเป็นเทรนเนอร์ไง อุ๊ยดาราอยู่นี่หมดเลยเด้อ อยากเห็นดารา ใช่
เราฟิตหุ่นอยู่ตรงนี้นี่กลาง อินธรรมระ
อินธรรมระ เวลาฉันเครียดๆฉันก็อุ๊ย

นี้พี่มดดำไปไหนบาร์โฮสไหม ถ้าไอ้ป้องถ้าไอ้เกรซอยู่นี่หมดเลยอะ
ตอนนี้ ยังโสด อยู่ ใช่ถูกค่ะ ก็ โสด ใช่ไหม เนาะ

มีแฟนไหม ไม่เคยเห็นข่าวมีแฟนนะ ใช่ไม่เคยเห็นข่าวมีแฟน เออ แต่นางเป็นเด็กเรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วก็หล่อด้วยแล้วก็น่ารักจริง วันดีคืนนี้ไปบ้านเอเห็นนั่งร้านสารพระภูมิใหญ่เลย
จริง นั่งอะไรนะคะ เฮ้ยเอ็นดู จริงเหรอ ล้างศาลพระภูมิ
จริงๆอะเบรกก็เหรอ อะเบรกเบรกเบรกเบรก คนนะ ปีหน้าจะเหลือกี่คน เออ ให้เอาอันยองราเมง

ใช่นั่นก็ชอบสีส้ม แล้วก็เอามาทำได้กินเป็นต้มร้อนๆสดเป็นลำยอนตอนดึกๆนะอร่อยพี่ทานมา ป่ะเชิญเลยลูก
เป็นเรื่องราวที่ถกเถียงกันสนั่นเลยสำหรับหนังที่มีแฟนคลับบางส่วนนะฮะอย่างที่บอกออกมาตำหนินะ
น้องใหม่ดาวิกาที่ไปเรียกน้องพีพีกฤษฏ์ว่าลูกสาวนะ อะไม่รู้ว่าเป็นประเด็นยังไง
เขาบอกว่าทำเอาโซเชียลก็ต่างถกเถียงกันในประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในกรณีของน้องใหม่ดาวิกา ได้เรียกน้องพีพีกฤษฏ์ว่าลูกสาวน้อง สาวโดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์โพสต์ข้อความค่อนข้างน่าจะรำคาญนะ อืม
ตอนที่ใหม่ดาวิกาเรียกน้องสาวทีหนึ่งคือทำไมเรียกลูกชายน้องชายไม่ได้หรอ
อยากทราบเหตุผลในเมื่อน้องก็คือผู้ชาย
หลังจากนั้นคุณผู้ชมค่ะประเด็นก็เกิดเสียงแตกเกิดขึ้นนะ
เพราะมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ก็จำนวนมากอาทิ
มันไม่เกี่ยวกับคนที่ไม่รู้จักหรือคนไม่สนิทกันเลย ก็ไม่แปลกนี่
ถ้าเขาสนิทกัน อย่าทำตัวคิดแทนน้องเลยค่ะ
คนอื่นน่ารำคาญต้องจัดการความรู้สึกตัวเองนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกหลาย ๆ ประเด็นคนก็บอกว่าเขาสนิทกันหรือเปล่า

อ๋อเขาเคยเล่นซีรีส์ด้วยกันมาตั้งแต่ต้น
คนก็เลยมีประเด็นนี้คือประเด็นนี้เกิดขึ้นในทวิตเตอร์
แค่มีคนมาตั้งประเด็นนี้แต่พอประเด็นนี้เกิดขึ้น
คนก็เข้ามาเสียงแตกเป็นสองฝ่ายว่าเออเขาสนิทกันเปล่าเขาเรียกกันแบบนี้ได้ไหมหรือว่าเวลาเรียกกันเขาอาจจะสนิทกันเขาอาจจะรู้กันสองคนก็ได้อะไรเงี้ยหรือบางคนบอกเอ๊ะในเมื่อน้องก็เป็นผู้ชายทำไมไม่เรียกน้องชายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่าในจังหวะในงานอีเวนต์วันนั้นอาจจะเป็นอีประเด็น

แล้วทุกคนชอบไปแจ้งแม่หมดเลยว่าใครเลิกใครเกลือใครตายเนี่ยเออก็ต้องถามแม่แหละบอกแม่หมดเลยนะแม่จะรู้ก่อนหรอคนอื่นสารแหน่งไปแล้วน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดิม เพิ่มเวลา